คุณผู้ชมคะพาไปช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวกันหน่อยดีกว่านะคะ
โดยเฉพาะสาวๆเชื่อว่าน่าจะชอบชวนคุณผู้ชมกับคุณน้ำแข็งไปก็แล้วกัน
ไปเที่ยวกันแบบทำสปาเกลือจากธรรมชาติกันหน่อย นี่ที่บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ก็ถือเป็นแหล่งผลิตเกลือสปาที่มาจากเกลือทะเลที่ดีที่สุดของเมืองไทยเลยค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประโยชน์จากดอกเกลือด้วยนะคะ
มีผู้คนในชุมชนเนี่ยนำดอกเกลือเนี่ยเขามาต่อยอด ก็กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์
กลายเป็นธุรกิจบริการเพื่อสุขภาพสำหรับนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ
หนึ่งในกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่คืออะไร เขาจะนำเอาดอกเกลือบริสุทธิ์ค่ะ
ผสมผสานกับสมุนไพรนานาชนิดค่ะก็กลายเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ที่กลายเป็นนวัตกรรมเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิว ให้ผิวเรียบเนียนด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ
ใครที่ไปท่องเที่ยวเนี่ยบอกเลยว่าอย่าพลาดนะคะ
เพราะคุณจะได้ผ่อนคลายเพื่อสุขภาพที่ดีแล้ว
กิจกรรมนี้ยังเป็นการเรียนรู้วิถีความเป็นอยู่ของคนในชุมชนบ้านแหลมที่ได้มีการรักษาสิ่งที่เป็นคุณค่าของชุมชนเอาไว้
อย่างเช่น ดอกเกลือที่มีอยู่ในปัจจุบันก็ทำให้สามารถดำรงสภาพอยู่ได้ต่อไปอย่างยั่งยืนในอนาคตนั่นเองค่ะ
หรืองานปฏิบัติกรรมเกลือขึ้นในเดือนมีนาคมของทุกปี
สร้างประสบการณ์เดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางเกลือให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วย
ไม่น่าเชื่อนะว่าเกลือสามารถเอามาทำอะไรได้เยอะแยะ
เยอะมากคุณงั้นเดี๋ยวจองไว้เลยนะมีนาหน้านะไปเที่ยวบ้านคุณคิงนะที่เพชรบุรี
แล้วพาไปทำสปาเกลือแบบนี้ด้วยนะ เออโทษนะฮะถามหรือยังเนี่ยคิดโปรแกรมอะไรเสร็จสรรพเลย
ลงล็อกเวลาทุกอย่างเรียบร้อยแต่ก็ยินดีต้อนรับครับผม
ก็เพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้ด้วยเดี๋ยวต้องลองไปอุดหนุนแล้วก็ลองไปเที่ยวด้วยบ้างแล้วนะครับ
จะเป็นอย่างไรติดตามได้กับยอยักษ์รักโลกครับ
ทุกการเดินทางท่องเที่ยวล้วนแต่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ตั้งแต่การเดินทางการเข้าพักการใช้พลังงาน
การบริโภคอาหาร กิจกรรมท่องเที่ยว

เพื่อนำไปสู่การท่องเที่ยวที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์อย่างยั่งยืน
ทุกครั้งที่ไปเที่ยวงดกิจกรรมที่สร้างมลพิษ
กถุงผ้าพกกระบอกน้ำแยกขยะให้ถูกที่
ทำกิจกรรมท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เช่นพายเรือ เดิน หรือปั่นจักรยานเที่ยว
กินอาหารท้องถิ่นช่วยลดการขนส่ง
เลือกที่พักที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ไม่เปลี่ยนผ้าเช็ดตัวผ้าปูที่นอนทุกวัน
ไม่เปิดไฟทิ้งและใช้ทรัพยากรการท่องเที่ยวอย่างรู้คุณค่า
ยักษ์เขียว อยากให้ทุกคนเที่ยวอย่างรับผิดชอบต่อโลก
เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไปครับ